น้ำตาลชะลิตาไม่ได้มูคนเดียวนะ
ชวนแนทอนิพรมามูด้วย
ใช่ไหว้อะไรขออะไรและได้ดั่งใจหวัง
เขาทำอะไรกันที่ไหนไปติดตามกันค่ะ
ไปเลยไปทันทีเลยไปเยือนทันทีแต่ที่ตัวเธอศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อส่วนตัวนะคะก็คือพญานาคค่ะ
น้ำตาลก็ไม่พลาดไปไหว้ขอพรมาแล้วนะคะทั้งถ้ำนาคาแล้วก็ถ้ำนาคี
และเมื่อพิสูจน์กับตัวเองมาแล้วว่าได้ตามคำขอ เธอก็เลยอยากจะชวนเพื่อนซีแนทอนิพรแนท แนทไปมูเตลูกัน ค่ะ โอ้โห
อยากให้แน็ตเนี่ยได้สมหวังค่ะสัมผัสความปังเหมือนเธอก็เลยชวนแนทเนี่ยเข้าสายหมู่ถ้าช่วงไหนว่างตรงกันนะ
มักจะพาไปทำบุญเสริมความปังของานของเงินค่ะซึ่งก่อนหน้านี้สาวน้ำตาลเนี่ยเพิ่งจะไปขอพรนะคะ

ก็ชวนหลายทีบางทีก็แบบไม่ได้เหมือนแบบมีเวลาตรงกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แบบส่วนใหญ่เวลานอตอไปก็จะไปแบบต่างจังหวัดเลยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้คนที่เรารักก็ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้

ไปขอของที่คำชโนธอะไรอย่างนี้ค่ะที่แบบถ้ำนาคานาคี
เพราะว่าตัวเองก็เหมือนนับถือพญานาคอยู่แล้วด้วยค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราขอแล้วเรา success อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะซื้อรถอย่างนี้เราก็แบบอุ๊ยตายแล้วแบบเราจะได้ไหม
เพราะว่าเราก็อยากได้เป็นรางวัลของเราเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบไปขอขอให้แบบเออได้ซื้อรถได้ในสิ่งที่เราต้องการ
เป็นของขวัญให้ตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าตอนตันหิวงานหิวเงินอย่างเดียว
ชอบมากชอบทำงานค่ะ